มาดูเรื่องของแฟชงแฟชั่นกันหน่อยดีกว่า

ไม่ต้องเสื้อผ้ารุ่มร่ามเยอะชิ้น

เสื้อสั้น แล้วแฟนก็โอเคเหรอ
เริ่มกันที่นักแสดงสาวใหม่ดาวิกากันก่อนคุณผู้ชม
ขาขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับรูปร่างที่ดีของเธอนะคะ

สาวน้อยน่ารักสดใสนี่เขาโพสต์ภาพนี้น่ารักมากคุณ
พร้อมกับบอกด้วยว่าไม่สนนะ

พร้อมกับชื่นชมในความน่ารักของนางเอกสาวนะ
แหมบาร์ของเราก็บังกล้ามท้อง
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่นะคะ
มีอยู่คนนึงที่เสียงแตกนะ

พี่เต๋อมาเลยบอกเลยว่า
เสื้อซักบ่อยเหรอคะกดเหลือแค่นี้
ไม่เรานึกว่าพี่เต๋อจะมาอยากกินไอติม

ซึ่งน้องใหม่เนี่ยก็ตอบกลับทันทีเลยบอกว่าลุงนี่มันเสื้อแมวหนู

ไงว่าเสื้อตัวเล็กอย่างนี้ให้น้องแมวใส่หรือเปล่า

ก็สงสัยแหละความอารมณ์หึงหวงพุ่งปรี๊ดอยู่นะจ๊ะ
พี่เต๋อก็เลยสวนกลับอีกว่าแมวใส่ยังสั้นเลยจ้า

ชาวเน็ตบางคนเข้ามาซัพพอร์ตสาวใหม่กันเยอะเลย
บอกพี่เต๋อลุงเต๋อเข้าใจหน่อยมันคือแฟชั่น
บางคนก็แซวลุงเต๋อนะบอกว่าคำว่าห่วงลองพิมพ์ดู
พิมพ์แบบนี้ค่ะไม่ต้องเน้นอะไรยืดยาวนะ

ใช่บางคนก็หยอกเหมือนกันบอกว่าเห็นน้องใหม่ใส่เนี่ยสวยแล้วเห็นบ่อยแล้ว

เออใส่เมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมโพสต์โชว์นะคะ
นอกจากน้องใหม่เนี่ยยังมีอีกนะ
มีอีกคนนะคะที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าเหมือนกันว่าเออคนนี้ห่วงแน่เลย
สำหรับตรงพ่อหนุ่มครั่งรักของดิฉัน
เป็นอีกคนหนึ่งคนที่ห่วงแฟนสุดเหมือนกันเพราะว่าอะไร
สาวเบสค่ะเธอโพสต์เซ็ตภาพตัวเองเซ็ตนี้คุณผู้ชม
ลุคเสื้อครอบสีขาวสุดน่ารัก
ก็โชว์เอวบางอะเนาะก็คนเขาหุ่นดีอะก็มันเป็นแฟชั่นอะ
หวานใจหนุ่มตรงค่ะก็เลยรีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเลยว่า

เดี๋ยวเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอ?

พ่อเขาไหม อะไรไหมไม่ก็เห็นเขาเล่นละคร

ก็แฟนสวยน่ารักขนาดเนี้ยบ้างก็บอกว่านี่นะ
ไม้เรียวในมือเนี่ยมันสั่นแล้วใช่ไหมตรงตรงเออ
คุณพ่อสมรักคำสิงแห่งแบบนี้แล้วน่าจะเบาใจได้แล้วนะ
เพราะว่าอะไรมีคนแบบมาคอยดูแลแล้วนะ
คอยห่วงลูกสาวแทนแล้วนะแบบนี้ แต่เอานะจริงนะ
ถ้าดิฉันเป็นน้องเบสนะดิฉันจะแคปรูปคุณตรง
แต่คำต่อไปนะตรงคือ
ซูมนะเราอะ อันนี้ฉันแคปบ่อย
หรือว่าเธอสวมวิญญาณเป็นเบสอยู่ตอนนี้